สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะมากจริง
เขาบอกว่าห้ามน้อยค่ะคุณแม่ เยอะเยอะไปหมด
เยอะหมายความว่าหน้าหนูหรือว่าอาการ acting เมื่อกี้ค่ะพี่เหมียวคุณแม่
พลังที่มีในรายการมันเยอะจริงค่ะ
หนูมาวันนี้หนูต้องบอกว่าหนู ทักดีกว่า
เพราะว่าเวลาอยู่กับคุณแม่เนี่ย เคยก่อนที่จะไปเกาหลีหลายร
ก็คุยกับคุณแม่เออบุกบแม่ว่าตรงนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำตามคำแนะนำ

คุณแม่ชอบอากาศหนาวแล้วแม่ก็ไปซ้อมเต้นที่นั่น

อ๋อไปเดบิวต์ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่ม

สองคนนี้มาดิฉันก็รู้สึกเป็นคนนอก

นี่คุณแม่ก็ล่าสุดก็ไปเติมผมมาอีกแล้วเนี่ย
บอกได้ไหมอะคุณแม่อุ้ยขอโทษ คืออะไรเติมผมอะไรบ้าเหรอผมก็หนาอยู่ขนาดนี้เติม
แต่สู้กันสุดพลัง ถ้างั้นมาดูอันนี้พวกที่ไม่ได้เติมนะคะ ข่าว
เกิดเรื่องใหญ่แล้วที่ นู่นเลยค่ะที่ ฉะเชิงเทรานะคะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นายวีรพงศ์โคระวัฒน์หัวหน้า หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เขาอ่างรือในที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ก็ไปปฏิบัติการราตเวนร่วมกับนายอเนกวงศาเป็นผู้ช่วย
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าที่เดียวกันเนี่ยค่ะ
ส่วนที่กำลังกับร้อยโทเดชสิทธิเดชสิทธิ์ดำดง
รองผบร้อยทพที่หนึ่งสามศูนย์หกหนองคอกก็เป็นฐานพรานนะคะ
ปฏิบัติการป้องกันรักษาป่าร่วมกันลาดตระเวนไปในป่า

ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซาเป็นบริเวณกว้างมาก
เจออะไรรู้ไหมคะ พบบ่วงเชือกแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เส้น ซากวัวแดงนะฮะสองซาก อะไรคะ

ซากกวางป่าสองซากหมูป่าอีกสองซาก
ทุกซากนะคะติดบ่วงแล้วแห้งตาย มันติดจนแห้งตายอะค่ะ
ส่งกลิ่นเน่าเหม็นโดยเฉพาะซากวัวแดงที่พบในป่านั้นเป็นวัวแดงเพศเมียขนาดใหญ่
สภาพแห้งตายขาติดบ่วงที่ทำด้วยลวดสลิง
เจ้าหน้าที่เก็บกู้บ่วงแล้วก็พยายามแบกหามซากสัตว์ป่าทั้งหมดเนี่ย
ออกจากป่าอย่างทุลักทุเลเพราะมีจำนวนมากนะคะ
เพื่อนำมาเก็บรวบรวมไว้ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
พร้อมกับทำบันทึกส่งพนักงานสอบสวนสืบสวนหาผู้กระทำผิด
ขณะนี้พอทราบแล้วค่ะว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวนั้นเป็นใคร
กำลังอยู่ในระยะเวลาที่รวบรวมพยานหลักฐานและตรวจ ดี เอ็น เอ

และเสนอสารออกหมายจับเอาตัวมาดำเนินคดี
คุณคิดสิมันทรมานขนาดไหนโดน
โดนบ่วงนั้นลัดจนเดินไม่ได้แล้วก็แห้งตาย

พื้นป่าของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย

มีนายพันธุ์ลักลอบเข้าไปดักสัตว์ป่าอยู่เป็นประจำ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแรง

ทำให้พวกพรานป่าเนี่ยวางกับดักตามเส้นทางเดินหาอาหารของสัตว์ป่าได้ง่าย
หลังจากที่กัดที่ปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พบบ่วงดักสัตว์จำนวนมาก
แล้วก็เป็นที่น่าเวทนาว่าซากวัวแดงสองตัวทั้งเพศผู้เพศเมียเนี่ย
ขาหลังติดบัวออกไม่ได้พรานมาเจอนะคะ
แล้วก็ยิงมันจนยิงหัวจนตาย
ก่อนจะนี่ชำแหละเนื้ออย่างนี้เอาไปขาย

ไปขายที่ไหนขายให้ร้านอาหารป่า

ถือเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมมาก
วัวแดงมีสถานภาพเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

อ่างรืนัยและเขตลอยต่อของห้าจังหวัด

ค่ะที่น่าเวทนายิ่งนัก
เพื่อเอาไปกินในร้านขายอาหารสัตว์ป่านะคุณ
บางครั้งเนี่ยเราเวลาไปตามต่างจังหวัด
ต้องบอกก่อนร้านอาหารป่าได้รับความนิยมมาก
แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอาหารป่าที่ได้กินมาเนี่ย

สองคือ ถ้าเป็นของจริงปุ๊บจับมายังไง ไม่น่าจะ

เพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกใหม่มันท้าทาย

ซึ่งจริง ๆ แล้วโปรตีนเหมือนกับทั่วไป เนื้อไก่ก็สามารถทานได้เราก็

มันหายากไงพี่อะไรที่ยากเนี่ยมันก็ ก็จะมีการท้าทาย
แล้วรู้สึกว่ามันอร่อยถ้าเกิดสมมติว่าอะไรที่มันหายาก
รู้สึกว่ามันสัตว์ชนิดเนี้ยมันหาซื้อตามตลาดไม่ได้ท้าทาย
ร้านนี้เขาเก็บ ก็มีแต่พวกสัตว์นรกที่กิน
เข้าไปไม่รู้กี่ตัวนะฮะหายไปเต็มเลย

คุณแม่หันมาปุ๊บสัตว์นรกที่ชอบกินคือเข้าดิฉันเลยนะคะ
โชคดีจริงที่ชอบกินไก่หมูปกติทั่วไป
อย่างนี้มันจะต้องมีการแบบว่าเรียกว่าปรับและจับกันให้แบบ
คิดว่าการกินอาหารป่ามันไม่ใช่ชูกำลัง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

โอเค ค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าระบุว่านะคะ นะคะ ว่า
ใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดปกคลุมภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง
ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเนี่ย
ได้เคลื่อนเข้าปกกลุ่มประเทศไทยตอนบนแล้ว
เจอกันสิ แน่นอนก็เลยทำให้ประเทศไทยตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
ภาคตะวันออกเชียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออก
และภาคใต้รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง นะคะ
ต้องบอกว่าบางแห่งอย่างเช่นเมื่อวานนี้จะมีฝนตกตอนช่วงเย็น
เย็นหน่อยหนูเพิ่งล้างรถเลยค่ะคุณแม่ ลมก็จะแรงดีแล้วดีแล้ว
กรุณาให้ตกนะฮะเดี๋ยวฟังต่อไป ถ้าที่ตกไปเนี่ยเพราะมันจะดีต่อเรายังไง ค่ะ
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ให้ระมัดระวังนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องอันตรายจากฟ้าฝนคะนอง แล้วก็เกษตรกรเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวป้องกันเอาไว้ให้ดี ค่ะ
ความเสียหายของผลิตผลทางเกษตรไว้ด้วย นะคะ เรามาดูค่าเฉลี่ยกันสักนิดหนึ่งนะคะ อืม
ที่ สามสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ซึ่งก็ถ้าสมมุติว่าเราไปดูทางเหนือ

จะอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ซึ่งใกล้มาก

สูงกว่ามาตรฐานไป สี่สิบ กว่า เรา
อะคิดว่าบางทีเนี่ยภาคเหนืออากาศจะดี

พออากาศมันเย็นปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็ก็ มันใกล้

มีการเผามีเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ย

ทำพิธีสวดสับแช่ง คนที่เผาป่า
อันนี้ลำปางมีไหมคะนี่บ้านเขาอยู่ลำปาง

จริง ออกไปคือจากเมื่อก่อนเราอยู่เหนือสวยใสอากาศดี
ตื่นเช้ามาอู้ตายแล้วหมอกหมอก

เวลาเขาเผาเนี่ยเขาจะได้เห็ด

มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เผาหนักแล้วเขาบอกว่าถ้าไล่ไหนเผา

วันขโมงเลยเนอะ แล้วก็จี้นะจี้ใส่กันด้วยชืด

โอ้โหคน นักท่องเที่ยว

ป้า อะไรอย่าอยู่อะไร แล้วทำหน้าแบบ เออ เดี๋ยวก่อน

นั้นมันเรียกว่าง่อน ง่อนคนภาษาเหนือเจ้าง่อน ง่อน เหรอ อ๋อ

มันลันไงหนู หน้าคุณพี่มาแสดงอาการหรือเปล่า

จี้พี่ว่าเราแสดงอยู่นะ
หน้าพี่ก็แสดงอาการอยู่นะพี่ว่า มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บมันก็ต้องร้องอ้ายนางก็พี่
ที่ไหนนะ ไม่อายแต่ว่าหน้ามันยิ้ม
มันยิ้ม อ้ายแต่ยิ้ม คือคงจะแบบ welcome เหรออ้ายเจ็บขออีกอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่นะ

ยิ้มตลอดค่ะ ดีนะคะที่ดื่มน้ำเยอะนะคุณแม่ เดี๋ยวเราเยอะแล้วปาก
ช่วงหน้าจะมาบอกว่าแผ่นดินนั้นหนักจริงหรือเปล่า
อะอยากรู้ช่วงหน้ากลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะ
กลับมาเมาส์มอยกันต่อนะคะกับข่าวใส่ไข่
มีเรื่องหลังไมค์เมื่อกี้อุ้ยเมากันสุดฤทธิ์สุดเดช

แห่ให้อยากเนี่ยก็โดนถามนอกรอบ
เรื่องนะเราอะ คนก็ได้รับประเด็นมาจากรายการของคุณแม่ก็เยอะ
อะเหมือนกันนะคะซึ่งน้องก็ได้อัปเดตข่าวทุกเช้า

ไปเลยแล้วก็ได้เอาจากข่าวใส่ไข่ไปอัปเดตต่ออีกทีหนึ่งนะคะอะค่ะขอบคุณ
แต่เรื่องราวที่บุโกะจะอัปเดตในวันนี้เป็นเรื่องราวที่
อย่างที่บอกว่าไม่ควรทำแล้วก็น่าสลดมากๆ

เป็นการที่มีคนคลอดลูกกลางถนนเลย
แต่ไม่มีใครเข้าไปช่วยนางเลย อ้าว
เพราะคิดว่าคนที่คลอดลูกเป็นผู้ชาย

เรื่องราวเรื่องนี้เกิดที่ฟิลิปปินส์นะ
มีรายงานข่าวเหตุการณ์น่า
ลดใจที่เกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ว่าอยู่ๆก็มีคนปวดท้องมากๆเออ
แล้วก็คลอดทารกมากระทันหันข้างถนน
ท่ามกลางคนตกตะลึงมาก
เพราะว่าทารกที่คลอดออกมาเนี่ย
เกิดจากบุคคลที่มีรูปร่างคล้ายผู้ชาย

คนที่นั่นคือผู้ชายนั่นคือผู้หญิงอะ
ผู้หญิงแต่เขาใส่กางเกงยีนเสื้อยืด

คนก็ตกใจว่าเฮ้ยคนที่คลอดลูกเนี่ย
เป็นผู้ชายทุกคนไม่มีใครช่วยเลย
ทางที่นางขอความช่วยเหลือก็ได้ จะหยิบโอ้ฉัน

หยิบ โทรศัพท์ขึ้นมาคุณแม่ถ้าเห็นด้วยตา
เพราะคิดว่ามันน่าแปลกใจที่ผู้ชายคนนี้ทำไมสามารถที่จะคลอดลูกออกมาได้ เอามีหน้า
มีหน้าอกแต่นางผอม
ซึ่งรายงานบอกแม่เด็กเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าตัดผมสั้นอย่างที่บอกจ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญเหมือนผู้ชายมากๆ
ดังนั้นเนี่ยลักษณะภายนอกดูเผินๆคือผู้ชายเลย ค่ะ
และน่าแปลกใจที่อยู่ๆก็ยืนปวดท้องน้ำค่ำไหลออกมา
แล้วก็ยืนลุกหลุดออกมาก่อนกำหนด
มันง่ายได้อย่างนี้วะ เออมันง่าย เนี่ย บางคนก็คลอดง่ายอีกนะพี่
ได้ดี ซึ่งลักษณะจริงๆแล้วเขาเนี่ยไม่ดูเหมือนคนท้องเลยตั้งแต่แรกแล้ว
แต่อยู่ก็มีเด็กหลุดออกมาขนาดนี้

นี่คือกางเกงก็คือถอดออกมาแค่นั้นเอง ตามที่เซ็นเซอร์ไว้นั่นก็คือนั่นคือก้น ด้วย
จะเป็นก้นแล้วก็อาจจะเป็นสายลกที่ยังคาอยู่

ก็ทำให้คนที่เห็นตรงนั้นนะคะถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วก็แชร์กัน
ทางที่ผู้หญิงคนนั้นขอความช่วยเหลือ ก็ไม่มีใครมาช่วย

จนกระทั่งทำไมรู้ไหมคะเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง
มีพลเมืองดีเข้ามาช่วย
แล้วก็เรียกรถเนี่ยเหมือนกับเข้าไปตรวจว่าเป็นยังไงบ้าง

คุณหมอก็ได้วิเคราะห์วินิจฉัยว่าน้องที่คลอดออกมา

ทั้งที่ภาวะที่เกิดเนี่ยไม่ได้สมควร

เพราะว่าเกิดกลางถนนริมถนน แล้วก็น่าจะมีเชื้อโรคสกปรก
แต่ว่าน้องเนี่ยก็ยังแข็งแรงดีทั้งคุณแม่แล้วก็เด็ก
นี่คือโชคดี นี่คือสิ่งที่โชคดีคือ
คลอดออกมาแล้วยังสามารถที่จะมีสติ
เรียกคนมาช่วยยังประคองลูกตัวเองอยู่ได้
ถ้าเกิดสมมติเหตุการณ์ว่าเกิดไปคล
คลอดยากคลอดยากเด็กขวางอะไรอย่างนี้นะ
คือคนเราอะพอเห็นอย่างเงี้ยก็ต้องคิดว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์
ทำไมผู้ชายคลอดลูกได้ ก็มีโทรศัพท์มือถือก็เอาสักหน่อย เออ
แต่เชื่อว่าถ้าบ้านเราเนี่ยคงจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
น่าจะมีคนโทรเรียกอะไรหน่อยแต่ต่างชาตินี่คือ
เราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงหรือว่าลักษณะการอยู่อาศัย
หรือประเพณีเขาอาจจะแตกต่างจากบ้านเราเยอะหรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่ทราบแต่จริงๆถ้าเกิดเห็นคนอย่างเงี้ย
คืออย่าเพิ่งอึ้งอาจจะไม่ใช่แบบว่าอาจจะมันจะคิดได้ไหมว่าเป็นวัย อำหรือเปล่า

แต่ต้องดูลักษณะว่าเกิดเด็กคลอดออกมาขนาดนี้แล้ว

จะต้องเรียกคนมาช่วยไม่ใช่ยืนมองอย่างเดียว
นี่คือยืนคลอดเอามือรองรับเองร้องเรียกให้คนช่วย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
จะเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะ ทำการเพาะ ปลูก ใน ฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงไม่เผาได้ไหมพรวน ปลูกใหม่ใช่ไหม พี่
มลภาวะมันนานจนกระทั่งอั้นสุดแล้วตอนนี้มันถึงได้แบบว่ามีค่าที่แย่มาก

อ๋อก็จะเป็นจีราฟบ้างล่ะ เป็ นปลา ปักเป้า บ้างล่ ใช่ เป็นหางปลาหมา
เป็นปลาหมึกบ้างเป็นสุนัขบ้างหมาบ้างอะไรบ้าง
สุนัขกับหมาคนละอย่างกันนะโอเค เออ น่ารัก เออ สวย ไปหามาจากไหนเออมีกบว่ะ

ไม่มีแล้ว ตายแล้ว รู้เลย

รุ่นนี้ฉันนี่เลยควันไฟ
เอามาอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่จบสักทีไม่รู้จะอ่านได้ไง
ภาษีน้ำหวานขึ้นนะขึ้นอย่างแน่นอนเลย
ฟังนะ นายพัชระอนันตสินเป็นอธิบดีกรมสัมภาษามิตร
เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพัน
กรมสรรพสามิตจะจัดเก็บอัตราภาษีความหวานเพิ่มขึ้น
ตามกฎหมายใหม่ของกรมที่ออกมา
ให้มีการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นตามขั้นบันได
ทำให้เครื่องดื่มที่มีความหวานเกินกำหนดเนี่ย
จะต้องเสียภาษีมากขึ้นอย่างเช่นน้ำอัดลมชาเขียว
เครื่องดื่มบำรุงกำลังอะไรทั้งหลาย
แม้กระทั่งกาแฟกระป๋องน้ำผลไม้
เครื่องดื่มปรุงแต่งต่างที่เป็นแบบ artificial หรือปลอมนั่นแหละ

อ้าว ก็น้ำน้ำน้ำผลไม้ อย่าสะเทือนพูดถึงน้ำ โอเคน้ำผลไม้ ของเราจริง
บุ๊กโกะของเราจริง ซิลิโคนจริง
อ้าวตัวอย่างอย่างเช่นนะคะน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็จะต้องจัดเก็บเสียภาษีเพิ่มขึ้นประมาณสิบสตางค์
ส่วนผู้ประกอบการจะต้องเพิ่มราคากับผู้บริโภค
หรือจะไปขึ้นกลยุทธ์ทางการตลาดอะไรของคุณก่อนแล้ว
แต่ไปเรื่องของคุณแต่ฉันจะจัดเก็บภาษี
ในปีที่แบบว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานี้แล้วแหละ ค่ะ
ยังแก้ไขรายละเอียดกรณีเรื่องเครื่องดื่มที่มีส่วนผสม
อย่างเช่นพืชทางการเกษตรไม่ต่ำกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น อะไรนะถั่วใช่ไหมน้ำถั่วนมอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะ
ซึ่งได้ยกเว้นภาษีสัมภาษามิตรนะ
เพื่อเป็นให้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะได้ลดภาษี

เพื่อที่จะให้เป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรอย่างแท้จริงมากขึ้น
อันนี้มาดูอัตรานะในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพัน
ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนของปี หกสี่ เลยนะ
เครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลเนี่ย ไม่เกินนะ สิบ กรัมต่อมิลลิลิตรเนี่ย
เก็บเท่าเดิม แต่ว่าถ้าสมมติว่าจาก สิบ ไปถึง อ๋อราคาเท่าเดิม
สิบสี่ หนึ่งบาท แต่ถ้าเกิน สิบสี่ ไปจนถึง สิบแปด อันนี้เนี่ยสามบาทต่อลิตร เออก็เยอะนะ
บาทต่อลิตรนะ คุณลองคิดดูนะ
ถ้าสมมุติว่าคุณแบบว่ามีมากฤทธิ์ก็ต้องเสีย
ก็บอก ปกติเรากินก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะมาก
ใช่ ก็ทำ สี่บาทห้าสิบ แต่ในนั้นเขาจะบอกว่า
เขาจะบอกว่ามีสมมุติอันนี้นมอันนี้มีน้ำตาล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องดื่มนมถั่วเหลืองบางอัน
ไม่รู้มันเรียกอย่างนี้ยังไงมันเทียบยังไงไม่รู้
ไหมคุณแม่มันเทียบเป็นลิตร มันเทียบเป็นลิตรใช่ ก็แน่นอน แต่อันนั้นมันซีซีเอง ต้องทอนลงมา ก็อาจจะไม่ถึงบาท แต่ถ้าเป็นลิตรก็คือลิตรละสามบาท

ถ้าเกินสิบแปดขึ้นไปนะ ต่อตอนหนึ่งร้อยมิล
ในช่วงของวันที่หนึ่งตุลาคมไปจนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ
ไปจนถึงปีหกหกของเดือนกันยายนนะไปนู่นหนึ่งนะ
เครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำกว่าหกกรัม
ต่อมิลลิลิตรเนี่ยเว้นภาษี
มีน้ำตาลผสมอยู่ หกถึงแปด กรัม ก็เสียแค่แบบ สามสิบ สตางค์
นี่เขาคือเขากำหนดให้แบบอย่าใส่น้ำตาลเยอะ
ก็คือรสหวาน ตายกันไปหมด เพราะตอนนี้เด็กติดหวานแล้วอ้วน
ใช่แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็ความดงความดัน

เพราะฝรั่งชอบดื่มน้ำอัดลมแล้วก็ ทาน พวกกับเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย อะไรอย่างงี้ไง ใช่ไหม อ่า อืมเออใช่เนี่ย ดังนั้
เนี่ยก็ให้ระวังนะฮะผู้ผลิตทั้งหลายค่ะ
ทราบกันแล้วเนาะมันจะขึ้นไปทีละลิตรเท่านี้เท่านั้น
เอามาดูเรื่องคำว่าหนักแผ่นดินตอนนี้นะฮะ

คนไทยใช้ชื่อไทยอยู่
ปรากฏว่าน้ำหนักของแผ่นดินนั้นมีจริง
วิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบอยู่ว่ามีจริงนะคะ
ที่ทำการเข้าพิสูจน์ข้อนี้โดยสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
โดยตัวเลขนี้มาจากการวัดแรงดึงดูด

ยกตัวอย่างว่าเอาโบลิ่งสองลูกวางไว้ใกล้กันอย่างนี้

แม้ว่าจะเบาบางมากจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
แต่เวลามีเครื่องวัดที่มันละเอียดพอเนี่ย

ทีนี้โลกโลกมันโอ้โหมวลโลกตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ

มวลของวัตถุจะรวมเข้าสู่ศูนย์กลาง
เราจึงคิดเป็นสมการเพื่อหาแรงดึงดูด
ฟุตนี่ฟังฟังบุ๊กโกะ

แล้วก็ค่าคงที่นั้นคือ หกจุดหกเจ็ดสองห้าเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเอ็ด

หากตั้งระยะห่างไว้ที่จุดแรงโน้มถ่วงของโลก

คำนวณค่าความเร่งสำหรับวัตถุขนาด หนึ่ง กิโลกรัม
ก็จะได้ตัวเลขค่าแรงระหว่างสองวัตถุเป็น เก้าจุดแปด กิโลกิโลเมตร

รัศมีของโลกอยู่ที่หกล้านสี่แสนเมตร

แสนแสนล้านกิโลกรัม

เอาเครื่องชั่งไหนไปลองใต้โลกแล้ว
แสนแสนล้านเขียนเป็นตัวเลขยาวเต็มกระดาษ

เห็นหรือยังคะว่าแผ่นดินนั้นมีน้ำหนักจริง
เพราะฉะนั้นเขาว่าหนักแผ่นดินมีจริงนะจ๊ะ

อันนี้น้ำหนักของโลก อันนี้น้ำหนักของโลก

อันนี้เราเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์กันบ้าง

เราก็นึกว่ากำลังอินเทรนด์

เขาพาไฮโซโพกกับเพื่อนๆไปทานข้าว กับคุณพ่อคุณแม่

ก็นี่แหละดูจากไทยรัฐนี่แหละพี่ เอาจริงนะ

ฉันต้องขอฟังจากคุณบุ๊กโกะ เรื่องคุณอ้ำ ว่า ยังไงคะ อยาก รู้จัง
เพราะว่ามันหลายปีหลายคนหลายครั้งมากแล้ว
ล่าสุดเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาคือได้ฉายาใช่ไหมคะ
เออไอ้นะแซ่บบนคานผ่าหลักสี่

มาวิน หนูครับไปตบกับเต้ข้างนอกได้

เอาเส ถือว่ามาชนะ วินว่าชนะโอเคค่ะพี่เข้าใจ
ก็คือว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฮะ
คุณอ้ำเนี่ยเขาก็พาไฮโซโพกนี่นะฮะไปทานข้าวที่วันคล้ายวันเกิด

รวมกับเพื่อนสนิทที่อยู่ในกวนในแก๊ง

ตายแล้วคุณพระคุณเจ้าใช่แน่นอนเลย

ตัวโกนหนวดโกนเคราซะหล่
เหล่า ป้าเลยหลัง สุด หลังสุด ใช่นะคะ ไหนอะ นั่นเหรอจำไม่ได้เลย
เรียกว่าไปฉลองวันคล้ายวันเกิดค่าย

ถือว่าผ่านด่านเพื่อนไปแล้วแน่นอน
คราวนี้อาจจะพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่

แต่ดูท่าทางแล้วยิ้มแย้มแบบนี้น่าจะผ่านแน่นอนตาม
ตามที่เราได้มองแบบนี้

เพราะว่าทริปที่ไปญี่ปุ่นน่ะโอ้อยู่กันหลายวันนะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่กับเพื่อนแก๊งกวนของคุณอ้ำด้วย

วาเลน ตรุษจีนก็ให้แต่เอีย ก็ไปแบบไปสกีกันใช่ไหม รู้ด้วย นี่พ่อกับแม่อ้ำ

เพราะดูจากคำนวณแล้วแล้วกัน

จำนวนซองเนี่ยถ้าเกิดเรากะสูงสุดคือแบงค์พันธุ์
คุณพกไม่ต่ำควรจะไม่ใส่ต่ำกว่าแบงค์พันอยู่แล้ว

หนึ่งแสน อาจจะต้องเป็นแสน up ถ้าเกิดสมมติว่าแสนมัน ก็จะประมาณนี้แบงค์พันเดี๋ยวนี้ แบงค์ใหม่ๆแต่ถ้าเกิดปึกหนาขึ้นมาก็มี สองอาจ จะควบสามอย่าง ต่ำอย่าง ต่ำใช่ ใช่ ถูก มี สองแต่ แ ต่น้องลอง แต่น้องลองใส่อยู่แล้วคือจะอ่า
รู้เขาอาจจะแบบว่า กรุบกรุบกริบก่อน กรุบกริบ คุณแม่ หนึ่งแสนเราไม่ได้ทำอะไรนะคุณแม่เราได้หนึ่งแสนเราต้อง happy นะคุณแม่ ขนาดด็อกเตอร์ ขนาดด็อกเตอร์พาขนาดด็อกเตอร์พาคุณแม่ไปกินข้าวอะ คุณแม่ยัง happy ยิ้มทั้งวันเลยหนูเห็นอยู่ เนาะ ปกติเราได้การอวยพรเออ เออที่เออที่ผ่านมาเหรอคุณแม่ยังไงอะ แล้วคุณแม่ไปออกแฉ อะไรอะไร

แล้วเธอไปเจอเหรอ ก็ไม่ใช่สิเขาบอกว่าเดี๋ยว

แม่มดดำเขาโปรยว่าเดี๋ยวจะมาหัวใจเป็นสีชมพูแล้วคนนี้เขาไม่ว่างนะอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้คุณแม่
ปีนี้อาจจะไม่ได้ผ่านหลักสี่ไป เพราะว่าสวยขนาด นี้ อืม ใช่ เขียนHappy Birthday แล้วบอกจะร้องเพลงให้นู่นนั่นนี่วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ให้ดอกกุหลาบให้ ไฮโซ โพกยังบอก เออเอาเถอะ เอา เถอะ มันช้าไปแล้ว อะ ดูจาก สถิติที่ผ่านมามี คนนี้คุณอ้ำ ออกตัว เยอะสุด แล้วก็มีเข้าไปแซวในไอจงไอจี เป็นหวาน หวาน จ้ะ
ออกตัวแล้วเป็นยิ่งกว่าใช่ไหมเขาใช้คำว่าอะไรนะเป็นยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยิ่งกว่าเป็นคนที่สำคัญที่สุดอะ เออคือเลยคำว่าแฟนไปแล้วอะนะคะ เขาก็คู่รักแห่ง
แต่ว่าตกออกตกใจเป็นเรื่องหนึ่งเพราะว่ายายาแพ้ยา
กลางกองถ่ายต้องหามส่งโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะฮะ
ล่าสุดหนุ่มสนิทอย่างคุณณเดชน์คุกิมิยะเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าแพ้ยาแก้อักเสบปัดโทษ

วินิจฉัยอยู่ตอนนี้รอน้องมาตอบรายละเอียดอีกทีนึง
อันนี้ตอบแทนให้หมอยังไม่บอกนะคุณ
เหตุนั้นเกิดจากเขาล้มแล้วหน้าแข้งไปโดนบันไดแล้วเป็นแผลลึก
แล้วมันก็บวมปรากฏว่าต้องใช้เมคอัพมากบ

เพราะต้องทำงานด้วยกินยาแก้อักเสบกันไว้
ปรากฏว่าไปแพ้ยาแก้อักเสบค่ะคุณค่ะ
อาการคงหายใจไม่ค่อยออกลุกไม่ขึ้น
เหมือนแรงไม่มีคงเกิดจากการแพ้ยานี่แหละ
ซึ่งผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นผมฟังน้องเล่า
พี่ตื่นเต้นเหมือนพี่อยู่ด้วยเอง
ตกใจครับครั้งที่สองเราเข้าใจมันต้องหนักกว่าครั้งแรก
ครั้งนี้รู้ว่านี่คืออาการแพ้ยาไปเลย
ถึงว่าถึงมือหมอเร็วเนี่ยก็ปลอดภัยก็เลยค่อนข้างจะโล่งอกนะฮะ
แอดมิตรคืนนึงตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
พรุ่งนี้น้องจะไปถ่ายละครโถยาย่าสู้ชีวิตจริง
เรื่องงานคงหยุดได้แต่ว่าเขาก็อยากทำงานด้วย
อยากให้ทุกคนต้องมารอเขาเลยตัดสินใจถ่ายต่อในวันพรุ่งนี้

แต่อุบัติเหตุเราคงคาดเดาไม่ได้บางทีเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้
ที่สำคัญคือต้องมีสติไว้เสมอ
คนรอบข้างก็ต้องระมัดระวังรู้ว่าแพ้ยาตรงไหนก็ต้องดูแลกันไปเรื่อย
เรื่องวัยเบนเจอร์เพศนั้นเรื่องเคาะโหลศาสตร์ศาสนพรามก็มีส่วนด้วย

ไปไหนมาไหนเวลาเจอคนทำอะไรก็ต้องระวัง

อันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับว่าเราควรระวังไว้มากกว่า
คือไม่ต้องไปพุ่งว่าเบญจเพสแล้วจะเป็น อ่า นางหมายทางนี้ เออใช่ใช่ไม่เหมือนกัน เออ แต่แต่ ยาย่าเขาไป ถึงขั้นเข้าจะไม่ดีเพราะ บาง คน เบญจเพสก็เลิศก็มีนะ เบญจเพสรวยก็มีอะไร ก็มีนะ คะ อืม
รงพยาบาลไงเขาเพิ่งเป็นเป็นตอนเบญจเพส แล้วแล้วณเดชน์อายุเท่าไหร่เนี่ย ถ้าจะเบญจเพสเราก็

มากกว่านิดหน่อยน่าจะปีสองปีป่ะคะ อ่าสองสามปี

คู่รักคู่นี้คือเชียร์เลยอะ

ตอนล้างมือล้างไม้ตอนนั้นน่ะน่ารั
เชียร์เนาะแต่อยากแนะนำนะถ้าช่วง เบญจเพส ว่า

อันนี้ได้แล้วนะ หน้าแข้ง หน้าแข้งบวมกัน อะ เรา

ใกล้ยี่ห้าปุ๊บ ก็ติดต่อแม่มาหรือว่าเออบุโกะ ก็ได้บุกโกะก็ได้

หนู เออบินสักหน่อยข้ามมาทะเล ก็เนี่ย
ฉันแบบว่าพี่ม้าหนูอยากกี่ตาตาหนูตก
ไหนๆจะหลับแล้วทำชุดใหญ่ ไหนๆก็

แค่จะกรีดตาเพราะตาตาแบบว่าหนังตาตกไม่ได้คุณแม่

ไม่ใช่หลับเฉยๆมันไม่ใช่การพักผ่อนนะคุณแม่
มันเป็นการหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าอ้า

เดี๋ยวฟังฉันผิดไปทำตาฉันสี่ห้าชั้น
มันเป็นการเสียเลือดเสียเนื้อที่ได้ผล

ผู้ชายคนนี้ก็กำลังจะหวาน อ่าแต่ยังไม่ถึงขนาดแบบว่าเหมือนกับสองคู่ที่ผ่านมา อีกแล้ว ค่ะ
ใครนะจะยา ยาย่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แค่นี้ ปั้นจัน กับน้อง ธิสา มี เอาจริงดิ
ตอนนั้นเนี่ยก็มันมีข่าวออกมาว่าเขาไปทำบ้งทำบุญอะไรกันใช่ไหม
กับใครนะ ตะวริศน่ะ คือจริง ๆ แล้ว กับแกงตะวริศ ใช่
ถ้าสมมุติว่าพี่เนี่ยไปทำบุญอะไรที่ไหนช่วยบอกผมหน่อย
ผมอยากจะไปด้วยผมจะตามไปด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยในกวนทั้งหมดเนี่ยเพราะ
ตาปั้นจันก็เลยเข้าไปอยู่ในกวนนั้นเลยทันที
เรื่องราวแบบนี้จึงต้องถามปั้นจันกัน

เราก็ถามหรอกบอกอย่างนี้เลยนะเจอกันมากขึ้นใช่ไหม
หมายความแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องเจอกันมากขึ้น
เขาบอกว่าตอนนี้เป็นคนที่รู้จักกันครับ

เราไม่ได้ไปกันสองต่อสองครับ
มันเหมือนกับอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นะครับ
เพราะว่าสายตาของครอบครัวน้องเขาด้วยนะครับ

ใช่ผมก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดอะไรหรอกครับ
ที่มีคนค่อยดูอะไรผมก็โอเคอยู่ครับ
อันนี้ถามต่อเลยก็เรียกว่าความสัมพันธ์มันก็พัฒนาขึ้น

แล้วเขาจีบมะเขาก็จีบ
จีบไม่จีบนี่ไม่รู้รู้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย

อีกประมาณปีสองปีเนี่ยค่อยว่ากัน
ว่าตอนนี้อยู่แค่ในฐานะของผู้ชายคนหนึ่งที่ลงสมัคร

ผัวเมียปรากฏว่าในที่สุดก็ต้องเอาเป่าไปด้วยแหละ

เพราะว่าเจอลูกอ้อนของน้องเป่า

ทริปนี้นะแฟนก็ติดตามแน่นอนเพราะว่า

ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่นั้นเป็นสายแฟชั่น

ใส่ชุดหมีสีเหลืองนะคะก็รองเท้าสีม่วง

ใช่ ลบเก้าลบเก้า ทำไมพี่รู้เรื่องเกาหลี ลบเก้าค่ะ
พี่แทบจะมีบ้านอยู่เกาหลีแล้วแหละตอนนี้
จริง ถนนทุกถนนนี่ถามพี่ได้เลยนะ

น่ารักเนี่ย มีภาพเยอะเลยถ่ายกับพ่อกับแม่ก็น่ารักเดี๋ยวเขาจะเป็น baby ของปับแบบว่า Papa Girl มาก
เนาะเราอยู่กับบี้เขาจะแบบว่าเชิดใส่กุ๊บกิ๊บอะ ไม่ให้กุ๊บกิ๊บจับ ใช่แบบอ๋อแล้วก็

พรุ่งนี้เขานัดกันกับน้องส้มที่ลอตเต้ อืม เอาไปอ้าวคุณแม่ยังไงอะ คุณ แม่พูดสิว่ากุบกิ๊บไปรอบนึงเขาไปทำอะไร ไปเติมอะไรหรือ เปล่าเอาไปเที่ยวก็ไปเที่ยว อืมไปเที่ยวลอตเต้เดี๋ยวก่อนลอตเต้มัน เป็น ไปเที่ยวก็บอกเลยนี่ไงเหมียวบอกแล้วไปเที่ยว เออแต่เขาไปนัดส้ม ไว้ที่ ลอต เต้มันสวน
มาฆบูชานะคุณบุ๊คโกะค่ะ ค่ะ เวียนเทียนด้วยงั้นวันนี้ พวกเราทั้งสามคนก็ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อ่าใช่ ใช่ ไป ทำบุญกันดีกว่านะ คะ ค่ะนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดี ค่ะ